ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่า

เคยเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังมีประสบการณ์เหมือนกัน

มีคุณหมอคนหนึ่งคุณหมอที่ต้องบอกว่าเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังตั้งแต่ตอนเรียน
เขาดังตามเพจ ว่าที่หมอน่ารักเนี่ย หมอลิลลี่นะ นี่ฮะคนนี้ครับ หมอลิลลี่นะครับ
จบแล้วเป็นหมอแล้วเพิ่งทำงานวันแรกเมื่อวานนี้
ค่ะแต่คุณหมอดังในโลกออนไลน์คุณหมอน่ารัก
ดังมานานแล้วนะในนามของว่าที่หมอน่ารักวันนี้เป็นคุณหมอเต็มตัวแล้ว
เพราะว่าคุณหมอเขามีแฟนคลับของเขาอยู่ คุณหมอบอกไปทำงานวันแรก
ที่โรงพยาบาลไม่ได้บอกว่าที่โรงพยาบาลไหน โอ้โห รับคนไข้ทั้งวัน
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มจนเคสสุดท้ายตอนสองทุ่ม
ความจริงออกเวรแล้วล่ะแต่ก็ต้องรับนะครับเพราะคนไข้ปวดหูมา
ถ่ายทอดเรื่องราวของคนไข้คนหนึ่งหูอื้อปวดหูมาสองวัน
ก็เลยตรวจดูนะครับ โอ้โห คุณหมอบอกว่า พีคมาก
วันนี้เคสสุดท้ายคนไข้หูอื้อปวดหูขวามาสองวัน
พอส่องดูก็เห็นขาอะไรดิ้นไปมาสุดท้ายนี่ฮะ จิ้งจก อืมมันเข้าไปใน
ดูหูเหรอ ไม่ใช่ตัวเล็กๆด้วย จิ้งจกครับ คุณหมอบอกพอสั่งยาให้
คนไข้เสร็จก็ขออนุญาตคนไข้ถ่ายรูปจิ้งจกไว้หน่อย
คนไข้ก็ให้ถ่ายเก็บไว้คนไข้ก็ถ่ายเก็บเหมือนกัน
แล้วก็ขอบคุณกันใหญ่เลยนะแต่คุณหมอก็ยังงงมากว่าจิ้งจกตัวใหญ่ขนาดนี้
เข้าไปได้ยังไงรูหูรูนิดเดียวโอ้โห แล้วจิ้งจกตัวเป็นเป็นใช่ไหมคะ
เป็นเป็นเลยฮะดิ้นอยู่เลยแต่ไม่มีหางแล้วนะ หางไม่ได้ค้างอยู่เนอะ
ตรวจสอบเรียบร้อยส่งต่อไปที่หมอผู้เชี่ยวชาญแล้วไม่มีอะไรค้างแล้ว
หางเหิงไม่มีแล้วคนเห็นโพสต์นี้แชร์กันเยอะแยะไปหมดนะครับ
แพทย์หญิงวรรณญาเล่าว่าแบบนี้ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยี่สิบสี่มิถุนาย
ซึ่งเป็นการทำงานในฐานะเป็นหมอวันแรกของเธอ
เคสนี้เป็นคนไข้เคสสุดท้ายคนที่แปดสิบสองของวัน
เวรตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ
เข้ามาตอนสองทุ่มเลยอะจริงแล้วหมอก็เลิกงานพอดีอะ
เนี่ยคุณหมอเขาทำคลิปอะไรเยอะ ฟังเสียงคุณหมอหน่อยได้ไหม
ก่อนจะเล่าต่อเนี่ย อืม เพราะคุณบอกน่ารักเหรอ แหมเห็นคนน่ารักหน่อยไม่ได้เลย
ผมเนี่ยอยากให้ตุ๊กแกเข้าหูผมเลยเนี่ย จิ้งจกยังน้อยไป
นี่นะคือคุณหมอเนี่ยบอกว่าคนไข้เนี่ยหูอื้อเหมือนมีอะไรติดอยู่ด้านใน
อันนี้ที่เล่าให้เราฟังแล้วนะนอกจากที่โพสต์นะครับ อันนี้เล่าให้ ผู้สื่อข่าวของ เราฟังแล้วโอ วี ดี ประกันสังคมนะคะ
คุณหมอก็เลยส่องดูพบว่ามันเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ตอนแรกจะส่งไปให้หมอหูคอจมูก
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโดยตรงจะได้ตรวจเพราะว่าเมื่อวานคุณหมอทำงานวันแรกอ่า
แล้วห้องตรวจของคุณหมอก็ไม่ได้มีอุปกรณ์เฉพาะทางเพราะว่าหมอลิลลี่เนี่ยเป็นแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป
คือมีหน้าที่ดูแลรักษาอาการเจ็บป่วยทั่วไป แต่มันมีสิ่งที่มันอยู่ในหูไงควรจะไปหมอเฉพาะทางดีกว่า
แต่ตอนนั้นสองทุ่มแล้วซึ่งแพทย์เฉพาะทางก็ไม่มีใครอยู่
ก็เลยตัดสินใจไปขอยืมห้องตรวจของหมูอ่าของหมอหูคอจมูก ระหว่างนั้นก็มีคนไข้ฉุกเฉินเข้ามานะ ค่ะ
ลิลลี่ก็ต้องไปดูคนไข้ฉุกเฉินก่อนแล้วก็ให้พยาบาลเนี่ยหยอดยาชาให้กับคนไข้ที่หูอื้อไว้ก่อน
แล้วก็ค่อยดึงสิ่งแปลกปลอมออกจากหู
พอดึงออกมาเนี่ยโอ้โห ใกล้จะออกเห็นแล้วว่าเป็นจิ้งจก
ทีนี้ยิ่งต้องระวังใหญ่นะครับเพราะว่าจิ้งจกมันยังไม่ตาย
เกรงว่าระหว่างดึงออกอะเดี๋ยวเกิดมันดิ้นไปดิ้นมา
หูคนไข้จะเป็นแผลแล้วแก้วหูจะขาด แต่ที่สุดแล้วก็ดึงออกมาได้นะ
ตอนที่ดึงนะหมอบอกว่าไม่ได้บอกคนไข้นะ กลัวคนไข้จะตกใจ
ใช่ ตอนส่องเนี่ยเห็นแล้วมันกระดุกกระดิกแต่ตอนดึงระหว่างทางที่เห็นเนี่ยรู้แล้วมันคือจิ้งจก
แต่ไม่กล้าบอกเดี๋ยวคนไข้ตกใจ ซึ่งแพทย์หญิงวรัญญาบอกว่า
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วจิ้งจกหางมันหายไปไหนที่ถ่ายรูปมาเนี่ย
มันติดค้างอยู่ในหูคนไข้หรือเปล่ายืนยันว่าส่องดูละเอียดแล้วนะครับ
ไม่มีสิ่งแปลกปลอมหลงเหลืออยู่ในหูคนไข้เลยแล้วก็นัดให้คนไข้
มาพบหมอเฉพาะทางในวันรุ่งขึ้นก็คือวันนี้
ก็ตรวจเรียบร้อยแล้วไม่มีสิ่งแปลกปลอมหลงเหลืออยู่นะ
ก็คาดว่าจิ้งจกตัวนี้มันคงไม่มีหางอยู่แล้วตอนเข้าไป
ส่วนเคสจิ้งจกเข้าในรูหูไปถามรุ่นพี่หมอแล้ว
รุ่นพี่บอกว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย
ก็เป็นไปได้ใช่ไหมมันก็เป็นไปได้
ค่ะ มันแปลกจริงจริงอะ คุณหมอเขาเลยเตือนไง แต่มันไม่รู้ว่าเข้าไปยังไง
ว่าอะไรเข้าไปในรูหูอย่าแบบไปแคะไปเขียมันจะยิ่งไม่ออก
เคยนอนทั้งทั้งที่ใส่ต่างหูเนี่ยค่ะแล้วแป้นต่างหูอะ
หล่นเข้าไปในรูหู ไอ้แป้นที่เป็นเนี่ย ใช่กลมๆหล่นเข้าไป ที่แหลมแหลมมาเหรอ อ๋อกลมๆ เหรอ
แล้วก็ทั้งเคลียร์ทั้งหยอดน้ำมันไม่ออกหลายวันต้องไปหาหมอ
มันก็ยิ่งเข้าไปใหญ่ใ ช่มันยิ่งเข้าไปต้องให้หมอดูดขี้หูออกมา อืม
มันเข้าข้างเดียวเลยหมองั้นดูดอีกข้างนึงจะได้หูสะอาดสองข้างเลย
สาธุคืนนี้ให้ตุ๊กแกเข้าหูเนี่ย